ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของความรักเหมือนกัน
ผู้ชายคนนึงเลิกกับเมียได้สองเดือน

แต่ไปเจอภาพบาดตาบาดใจ
อดีตเมียเนี่ยไปกอดกับคนรักใหม่

เอาปืนยิงแฟนใหม่ของเมีย

ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสะดาวนะครับ
คนก่อเหตุคือนายสุพรรณอรันดรอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
หลังก่อเหตุก็ยืมรอมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมให้การว่าสาเหตุที่ทำเนี่ย
ผมโมโหผมบันดาลโทษะ
ไปเจออดีตเมียที่เลิกกันไปแค่สองเดือนเนี่ย
ไปอยู่กับหนุ่มคนใหม่อยู่ในบ้านพัก
แม้ว่าเมียจะขอแยกทางไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังติดต่อกันอยู่นี่
ตัวเขาก็ไม่คาดคิดว่าทำไมเมียจะมีคนรักใหม่เร็วจังเลย
พอไปเจอโอ้โหเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ก็เลยทนไม่ไหวก็เลยยิงซะเลยครับ
ผมแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วถึงนะครับว่า
เหมือนกับว่า มาย้ำ เหมือนกับบันดาลโทสะ คือตอนนั้นเราไปเห็นอะไรอะคะ กับบันดาลโทสะครับ ไปเห็นเขาโกรธครับ ครับอยู่กับคนอื่นครับ หรือว่าคนอื่น
แล้วที่ว่ามีข่าวว่าจดทะเบียนหย่า
เหลียวนี่จดทะเบียนยาแล้วไหมคะ พอเห็นจ้าจ้าก็คือคือนะ ไม่ ไม่ยัง กับเยือนครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก

ผู้ก่อเหตุไปนะฮะเป็นข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพกพาอาวุธปืนนะครับ
ก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนนุ่มที่ถูกยิงนั้นตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
อาการก็ยังคงสาหัสนะครับ
นะฮะก็เกิดจากความรักที่มันหึงหวงถึงแม้จะเลิกไปแล้ว
แต่มันก็แบบแผลสดอะสองเดือน
เอาจริงนะถ้าเกิดสมมุติว่าเขานอกใจตั้งแต่ที่ยังคบกันอยู่จริง

อย่าเอาอนาคตไปทิ้งกับอะไรแบบนี้เลย